ยบนบานสารกล่าวแบบว่าถ้าต้องแก้เนี่ยที่สุดคืออะไร

ที่ต้องแก้แบบรู้สึกว่าที่สุดแล้วที่เราบนไว้คืออะไร
ผมจะไม่บนอะไรที่มันเกินความสามารถจะแก้บนได้
ส่วนใหญ่ก็เอาไข่ต้มร้อยฟองไปถวายอะไรแบบนี้
ใช่เหมือนกันคล้ายกันค่ะ นะครับ
แต่คนนี้เขาไปบนไว้บนว่าขอให้ไม่โดนทหารคือจับได้ใบดำว่างั้นเถอะ

โอ้ตายแล้วแก้บนหรือแก้ร่าง
ก็คือแก้บนด้วยการแก้ร่างฮะ
คลิปนี้ถูกส่งในกลุ่มไลน์นะครับของอาสาป่อเต็กตึงจุดเมืองที่นายจตุพรงั่งสำริดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

บอกว่าถ้าจับได้ใบดำนะหลวงพ่อนะ
ไม่โดนทหารเนี่ยในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจะวิ่งแก้ผ้าแก้บนนะฮะ
ให้หลวงพ่อเก้ารอบ
เมื่อสมดั่งใจปรารถนาแล้วก็มาแก้บนครับ
คืนวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
จะไปคนเดียวก็เขินไปกับเพื่อนหกคนนะฮะ

มีคนนึงเนี่ยมีการเคาะปี๊บให้จังหวะด้วย
คุณผู้ชมครับหลวงพ่อขาวเนี่ยเป็นพระพุทธรูป
รูปปั้นสีขาวปางเลไล
ศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ
ตักกว้างหนึ่งเมตรสูงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะครับ
ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารวัดหลวงพ่อขาว
หมู่หกตะบนหลักแก้วอำเภอวิเศษชายชาญ

บริเวณที่ประดิษฐานหลวงพ่อขาวนะครับ
เป็นวัดในสมัยกรุงศรีอยุธยา

แล้วก็สถานที่เลี้ยงวัวควายของชาวบ้าน
เดิมทีเนี่ยนะครับหลวงพ่อขาวเนี่ย
มีเพียงเสียนกับสวงอกโผล่ขึ้นมาจากดินครับ
แต่ชาวบ้านเนี่ยยังไม่ทราบถึงความศักดิ์สิทธิ์
ต่อมาในช่วงที่มีการคัดเลือกทหารกองเกินนะครับ
แล้วก็เกิดคนเกิดอุตลิไปบนบานว่า
ถ้าไม่ไม่โดนทหารจับได้ใบดำ
เดี๋ยวจะมาวิ่งแก้ผ้าตีปี๊บ
ผู้ที่บนเนี่ยพอไม่ได้เป็นทหารจริงนะครับ

นี่แหละครับก็ทำสืบต่อกันมาจากอดีต

แล้วก็ไปจ้างให้ลุงแก้ผ้าวิ่งให้ก็ได้
ต้องตีปี๊บด้วยใช่ไหมต้องตีปี๊บ อ๋อเหรอ ใช่
มันมีคนที่ไปคอยรับจ้างอยู่ก็มี

คือเราก็เคยนำเสนอข่าวไปเนอะ
แต่ถ้าเกิดจะให้ขลังก็คงจะต้องวนเองแล้วแก้เองดีกว่า
ต้องทำเองนะฮะเพราะเราสัญญาเองกับเรานี่

ครับอืมอ่าเรื่องของโชคลาภคุณปุ้ย

ฉันเห็นข่าวเมื่อสักครู่แล้วไปไม่เป็นเลยนะคะ